ครับในพื้นที่ของอำเภอพุนพินจังหวัดสุมราชธานีครับ
มีแม่คนนึงเขาบอกว่าเขาระแวงว่าจะมีคนมาข่มขืนเขากับลูก
สิ่งที่เขาทำคือเอามีดปาดคอลูก
แล้วจะเอามีดปาดคอตัวเองสามีมาเห็นพอดีดึงมีดออกจากมือของแม่
แต่ไม่ทันนะครับแม่รอดแต่ลูกสาวไม่รอดนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ครับจริงจริงบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักอยู่ในสวนยางพาราคุณ
บ้านหลังเล็กนะขนาดสักสี่คูณเจ็ดเมตรได้
ในพื้นที่หมู่หกนะฮะตำบลบางงอนอำเภอพุนพิน
ตอนไปเนี่ยภาพที่เห็นคือลูกสาวเนี่ยอายุสามขวบเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ชื่อว่าเด็กหญิงกลั่นขวัญนะฮะนอนอยู่นะฮะใกล้กับประตูทางเข้าบ้าน
ติดกับที่นอนแล้วก็มีบาดแผลถูกของมีคมบาดอยู่ที่คอ
ด้านซ้ายเป็นแผลลึกมากแล้วก็ตัวเธอเปื้อนเลือดเต็มไปหมด

สอบส่วนพ่อเขาบอกว่าคือผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นภรรยาเขาแล้วก็เป็นแม่ของเด็ก
แม่แท้เลยเอามีดทำครัวปาดคอลูกแล้วเท่าที่เห็นตอนที่เข้าไปเจอเนี่ย
กำลังพยายามปาดคอตัวเองอยู่เห็นซะก่อนแย่งมีดมาทัน
แต่พอผะสายตาไปที่พื้นอ้าว ลูกสาวโดนปาดคอไปแล้วครับ
พ่อของเด็กก็บอกว่าจริงแล้วภรรยาไปออกไปกรีดยางช่วงสักประมาณห้าทุ่ม
หลังลูกเนี่ยนอนหลับกันหมดนะที่ผ่านมาก็อยู่ด้วยกันปกติทำแบบนี้ทุกวันนะฮะ
ไม่ได้มีการทะเลาะกันไม่ได้มีปัญหาหนี้สินไม่มีอะไรเลย
จนถึงเมื่อวานเนี่ยภรรยาวิตกกังวลอย่างหนัก
หวาดระแวงว่าจะมีคนมารุมโทรมเธอกับลูกสาวก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมาครับ

ก็ไม่มีกับใครไม่มีปัญหากับใคร นี่ฮะกำลังเตรียมพร้อมแล้วนะจะออกไปกรีดยางกันนะครับ
มีไฟฉายที่ศีรษะเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ไปแล้วแล้วภรรยาก็ปาดคอลูกแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนนะฮะ
ตำรวจก็จะนำผู้ก่อเหตุไปสอบสวนต่อ
แล้วก็จะชนสูตรพลิกศพลูกนะครับนะ
แล้วก็จะพาตัว ทางด้านของคนที่ก่อเหตุไปสอบส่วนเพิ่มเติม

ว่าทำไมภรรยาถึงทำแบบนี้
ไม่รู้ว่าเครียดหรือว่าทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่านะครับ